ส่วนวันนี้นะคะเป็นวันแรกของเทศกาลตรุษจีน

คำว่าไหว้เนี่ยก็จะต้องมีการจุดทูบจุดเทียน

ไหว้เทพเจ้าต่างเนี่ยนะคะ

หรือถ้ามีลมพัดมาช่วงนั้นพอดี

อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้เนี่ยนะคะแล้วก็เกิดขึ้นจริง
นี่เป็นบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ

เจ้าหน้าที่ต้องระดมฉีดน้ำหนึ่งชั่วโมงเพลิงสงบลง
แต่บ้านเสียหายไปแล้วทั้งหลังนะคะ
อกจากนี้มีคนที่อาศัยอยู่ในบ้านบาดเจ็บด้วยสองรายค่ะ
เป็นคุณตาอายุแปดสิบสองปีและคุณยายอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะคะ
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ
ลูกสะพ้ายเนี่ยเล่าให้ฟังว่าคุณตาโทรมาบอกว่าบ้านไฟไหม้ให้มาช่วยหน่อย
ด้วยความตกใจตัวเองก็มาถึงนะคะ
เห็นไฟมันไหม้ที่ชั้นสองของบ้านแล้วกำลังลามลงมาชั้นล่าง
ตอนนั้นทั้งคุณตาทั้งคุณยายพวงอยู่กับการเก็บสมบัติอยู่ในบ้าน
ลูกสะพ้ายก็ตะโกนส่งเสียงเรียกให้ออกมา
แต่ทั้งสองไม่ค่อยได้ยินค่ะ
เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะหูตึงนะคะ
ตัวเองก็เลยตัดสินใจวิ่งเข้าไปช่วยเอาตัวออกจากบ้านได้
หลังจากนั้นแหละค่ะไฟมันลามไหม้ทั้งหลังเลย
สำหรับสาเหตุทราบว่าเกิดจากจุดเทียนไหว้เจ้า

พอมารู้อีกทีไฟลุกไหม้เริ่มจากชั้นสอง
มูลค่าความเสียหายยังไม่สามารถประเมินได้นะคะ
เนื่องจากยังคงมีทรัพย์สินมีค่ามีเงินสดมีทอง
ถูกเผาไปกับกองเพลิงค่ะ
ส่วนที่ชลบุรีนะคะมีเหตุเพลิงไหม้ที่มีสาเหตุจากการจุดธูปเทียนไหว้เจ้าเช่นเดียวกันค่ะ
เกิดที่อำเภออูทองนะคะ
เจ้าหน้าที่นำรถดับเพลิงไปฉีดสกัดเพลิง

ขออภัยนะคะใช้ทั้งหมดสี่คันเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
นางสมัยเพลินสุขอายุห้าสิบสามปีเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุจุดเทียนไหว้เจ้าเนื่องในเทศกาลตรุษจีน
จากนั้นไปทำกับข้าวที่หลังบ้านค่ะ
ขณะที่สามีออกไปจัดของไหว้รถยนต์
สามีได้กลิ่นเหม็นไหม้แล้วก็เห็นควันไฟพุ่งออกมาจากบ้าน
ตัวสามีวิ่งเข้าไปดูเจอไฟค่ะไหม้ในจุดที่ไหว้เจ้า
ลามไปติดตู้ไปติดฝ้าไปติดผนังบ้าน
อกจากนี้ยังมีไฟฟ้าช็อตที่พัดลมด้วย

ถ้าไหว้เจ้าไหว้พระจุดเทียนจุดทูบในบ้าน
ต้องคอยดูแลตลอดเวลาอย่าจุดทิ้งไว้และเดินหายไปไหนค่ะ
นครราชศรีมานะคะเป็นเหตุเพลิงไหม้ค่ะในในอำเภอเมือง
นครราชศรีมารถดับเพลิงห้าคันเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
ไปถึงข้างอาคารค่ะแต่ระหว่างนั้นนะคะมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่เทศบาลนครนครราชศรีมาสำลักควันไฟค่ะ
ส่วนสาเหตุถามแล้วนะคะ
เกิดจากจุดทูบจุดเทียนไหว้พระไว้ที่หิ้งพระแล้วทีนี้ลืมดับค่ะ
เพลิงมันก็ไหม้จากจุดนั้นแหละไหม้ต่อไปที่นอน
ที่เข้าของที่ยาที่เวชพันธุ์เก็บไว้
เสียหายหมดเลยนะคะเบื้องต้นประเมินค่าความเสียหายยังไม่ได้
อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
เนี่ยเราอ่านไปสองสามจังหวัดเนี่ย
สาเหตุลักษณะคล้ายกันนะคะ
ส่วนสาเหตุหลายสาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้เนี่ย

นี่ค่ะ เราทำให้ดูนะว่าส่วนใหญ่ที่เราอ่านอ่านกันมาที่ประมวลกันมา
มันเกิดจากอะไรบ้างที่ต้องระวังเลยคือพวกปลั๊กไฟเก่า

สายไฟชำรุดอันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากพวกไฟฟ้ารัดวงจร

ทูบเทียนช่วงนี้ต้องระวังเลย
ไหว้พระก็ดีไหว้เจ้าก็ดีไหว้อะไรก็ตามนะ
สังเกตตรวจสอบให้ดีลืมปิดเตานี่ก็เป็นเหมือนกันนะ
บางคนทำกับข้าวแล้วเอาเป็นลักษณะไก่ตุ๋น

ต้องทิ้งไว้สองชั่วโมง เพลินเดินออกไปข้างนอก
แล้วลืมเลยมันกลายเป็นสามชั่วโมงเดี๋ยวมันเกิดเพลิงไหม้ได้นะ
แห้งใบไม้แห้งนี่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ

คือบางคนแบบพอสูบเสร็จชอบไม่ดับโยนเลย

และเนี่ยค่ะมันไปไหม้บ้านคนอื่นก็มีเหมือนกัน
รวมถึงการเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้

หลายคนคิดว่ากลับบ้านมาจะได้พร้อมใช้
เคยเกิดเพลิงไหม้ ใช่ค่ะ จะไม่เหลือบ้านให้ใช้นะคะ